แล้วก็ยังมีเรื่องลีลาการแข่งขันเยอะแยะเหมือนกัน
โอ้โหพูดถึงการแข่งขันที่มันต้องออกลวดลายลีลาแล้วเนี่ย
จะเป็นอะไรถ้ามันไม่ใช่ส้มตำ
เอางานนี้บอกคุณผู้ชมเลยว่าเด็ดไม่แพ้ที่ไหนไปดูเลยค่ะ
สวงตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของยายดวงเฮ้ยแซ่บอีหลี

ถามคำเดียวว่ากินได้ไหมเนี่ย
แซ่บแน่นอนบอกเลยแซ่บแซ่บแซ่บแน่นอน

กินได้ เดี๋ยวให้คุณชนะกินคนแรก
เพราะอย่างนี้คุณชนะกติกาเขาคือหนึ่งต้องทานได้ต้องอร่อยแซ่บด้วย
ไม่ใช่แซ่บแค่รสชาติลีลาก็ต้องแซ่บ
เป็นไงล่ะแต่ละทีธรรมดาที่ไหน

ร่วงเลยค่ะผมร่วงใส่เยอะเกินไป

จะบอกว่าตำส้มตำต้องใส่อะไรใส่มากใส่น้อย
ก็มีผลต่อความอร่อยเหมือนกัน
นี่เป็นเศษเซี่ยวส่วนหนึ่งของความสนุกเท่านั้นคุณผู้ชม
เพราะมันคือการแข่งขันส้มตำลีลา
ภายในงานวันดินโลกปี สองพัน
ปกป้องอนาคตลดการชะล้างดิน

จัดที่สถานีพัฒนาที่ดินมหาสารคามตำบลแก่งเลิงจานอำเภอเมืองมหาสารคาม

ก็เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร

งานนี้โอ้ยกิจกรรมเขามีเยอะแยะ
แต่ที่เป็นไฮไลท์อย่างที่บอกก็คือนี่แหละ
การแข่งขันส้มตำลีลาแต่ละคนโอ้โหอย่าให้พูดอย่าให้บรรยายดูเอาแล้วกันคุณผู้ชม
โอ้นะสนุกสนานจริง
แต่สายวิชาการสายเสพงานงานศิลป
งานวิชาการดีก็มี อันนี้แบบสวยงามอันนี้แบบเวอร์ชันสวยงาม
สวยหวานค่ะว่ากันไปนะจ๊ะ
แต่สำหรับใครที่อยากจะได้ความรู้ความเป็นมาเขาก็มี
นิทัศกาลพระราชดำริและพระราชกรณียกิจ
รวมไปถึงนี่ค่ะการออกร้านขายผลผลิตทางการเกษตร
จำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์ก็มีด้วยเหมือนกัน
ส่วนขนมนมเนยเหรอเยอะแยะมากมาย
ขนมอร่อยอย่างปากหม้อเห็ด

ก็มี เออข้าวเกลียบเห็ดก็มี ข้าวเกรียบ

ข้าวเหนียวก็มี แปรรูปสินค้าการเกษตร

งานนี้ต้องบอกเลยว่าครบรสจริงนะคะ
ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งประสบการณ์ได้ทั้งความสนุกสนานค่ะ

จะต้องสนุกยิ่งกว่านี้นะ

แล้วเดี๋ยวพวกเราฟอร์มทีมส่งคุณใบตองไปร่วมแข่งขันด้วย

ส่งคุณไปคนเดียวเลย
เดี๋ยวผมกับคุณชิสาจะนั่งอ่านข่าวคุณเนี่ยไปตำส้มตำลีลา
ไปคนเดียวมันไม่มีทีมอะค่ะ

ให้ดิฉันไปเป็นลีลาได้แต่รสชาตินี่ไม่รับประกันนะคะ
สากน้ำปลาอะไรอาจจะรวมกันหมดเลย

งั้นเดี๋ยวลองใช้เวลาซ้อมก่อน

วันไหนที่เราอ่านข่าวเกี่ยวกับตำลีลา
เราต้องมานั่งตำส้มตำไปด้วย
เผื่อคุณผู้ชมอยากเห็นว่าถ้าเราสามคนนี้ไปประกวดตำส้มตำลีลา
แล้วอ่านข่าวไปด้วยตำส้มตำไปด้วย